ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของป้องกันเด็กก่อน
ละกันเพราะว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวแล้วก็กังวลเหลือเกิน
ถ้าเกิดว่าลูกหลานเรานั่งรถตู้อยู่ดีท้ายรถตู้เปิดออกมา
กลางสี่แยกแล้วเด็กกลิ้งลงมากลางถนนแบบนี้จะทำอย่างไร
โชคดีนะคะที่น้องคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
แต่ว่าล่าสุดทางขนส่งจังหวัดเชียงราย

พบว่ามีการดัดแปลงสภาพรถนั่นเองนะคะ
จากกรณีคลิปรถตู้ที่คุณผู้ชมเห็น

นี่โอ้โห ตกใจเลยนะ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุ
สี่แยกหมอพีระที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
เด็กหญิงที่นั่งอยู่ท้ายรถเนี่ยคงเพลินอยู่นะ
ตกลงมาเพราะว่าท้ายรถเปิดอย่างกระทันหัน

ข้าวของกระเป๋าต่างก็ร่วงหล่นลงมาด้วย
เด็กก็คงตกใจอยู่ตกมากลางถนน

โรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนะคะ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณหัวเข่า
ไม่มีอาการฟกช้ำทั้งสองข้าง
คือไม่ได้เป็นอะไรมากนักแต่ว่าเชื่อว่าขวัญเสีย
โชคดีอย่างหนึ่งรถที่ตามมา

โชคดีที่รถตู้คันนี้ไม่ได้วิ่งในถนนที่วิ่งเร็วได้

คุณแต่จุดนี้ก็เป็นจุดที่พลุกพลาดพอสมควร
สังเกตดูนะคะซึ่งล่าสุดค่ะ

ก็เชิญตัวนายนพดลแสงสีจันทร์
เจ้าของรถตู้ทะเบียนนหนูขอไข่เจ็ดแปด

คันที่อยู่ในภาพนี้แหละค่ะเรียกมาเลย

ดัดแปลงเป็นแถวตอนเรียง๓

มีการดัดแปลงก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับ

และนำรถมาส่งนักเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาต

กว่าจะดำเนินการแก้ไขสภาพรถ

เป็นเวลา สามสิบ วันด้วยนะคะ

และการไม่ได้ตรวจซ่อมอุปกรณ์เนี่ยนะ

ทางขนส่งเองก็จะมีมาตรการในการจัด
อบรมผู้ที่ให้บริการรถตู้

โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยต่อผู้โดยสาร
เครื่องดับเพลิงต่างค้อนทุบกระจกต่าง

รวมถึงมีการรณรงค์ด้วยนะคุณ รณรงค์ว่า
เรื่องรถตู้ว่าไม่ควรติดฟิล์มดำ
ทางบกบอกอาจจะให้ไม่ต้องติดฟิล์มดำ

บอกเด็กว่าวิธีการที่จะเอาตัวรอดสอนเขา
ให้ไปกดแตรเพื่อขอความช่วยเหลือแบบนี้

คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนและผู้ปกครองด้วยนะครับ